มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอกยุทธอัญชันบุตรนักธุรกิจชื่อดังหายตัวปริศนา หลังรับประทานอาหารกับเพื่อนย่านประดิพัทธ์โดยมีสันติภาพเพ่งด้วงเป็นคนขับรถให้
เช้าวันรุ่งขึ้นเอกยุทธโทรให้พี่สาว

ไปส่งให้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

แต่เป็นคนขับรถไปรับแทน

ทางธนาคารจึงโทรไปสอบถาม
ได้รับการยืนยันว่าเป็นลายเซ็นจริง
จึงมอบเงินสดให้โดยไม่มีใครสงสัย
ความช่วยเหลือหรือไม่เพราะมีความเป็นไปได้ยากที่นักธุรกิจจะเขียนเช็คผิดซึ่งเป็นเบาะแสสุดท้าย
ก่อนจะไม่มีใครติดต่อเอกยุทธ์
ได้อีกเลยกระทั่งเก้ามิถุนายน

เข้าแจ้งความที่สน.วังทองหลาง

ญาติเชื่อว่าการหายตัวไปของเอกยุทธ์มาจาก
ความขัดแย้งส่วนตัวอีกทั้ง
ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้เปิดเผยถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
ยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ไปภารกิจส่วนตัว
การสืบสวนพุ่งเป้าไปที่สันติภาพ
เขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเอกยุทธ์
เป็นผู้ไปรับเช็ค ห้า ล้านบาทที่สนามบินสุวรรณภูมิ
และเขาหายตัวไป
สันติภาพถูกจับกุมที่ปั๊มแก๊ส
ริมถนนเพชรเกษมจังหวัดสมุทรสาคร
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ยอมรับเป็นผู้สังหารเอกยุทธ์เพื่อชิงทรัพย์
เนื่องจากโกรธแค้นที่ไล่แฟนสาวออกจากงาน
หลังจับได้ว่ายักยอกเงิน
โดยชักชวนสุทธิพงศ์พิมพิสารร่วมก่อเหตุ
มิถุนายนระหว่างเอกยุทธ์นัดเพื่อนกินข้าว

สันติภาพขับรถไปรับสุธิพงศ์

ขับรถพาไปที่บ้านย่านทาวน์อินทาวน์
ฉกทรัพย์สินและถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด

ขับรถไปตามถนนมอเตอร์เวย์ระหว่างทางเอกยุทธฮึดสู้เปิดประตูท้าย
กระโดดหนีจึงตามไปจับพาตัวขึ้นรถแล้วบีบคอจากนั้นสุทธิพงษ์ใช้เชือกผูกรองเท้ารัดคอจนขาดใจตายก่อนนำศพเอกยุทธไปฝังที่เขาจิงโจ้

นำเสื้อผ้าและทรัพย์สินของผู้ตายไปทำลายหลักฐาน
นำเงินแบ่งกันกระทั่งถูกจับกุม

มันก็มีพยานหลักฐานพยานวัตถุพยานเอกสารต่างเนี่ย
มีพอที่จะฟ้องผู้กระทำผิดได้
ในความผิดตามที่เราได้ตั้งข้อกล่าวหาไว้
คดีนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
จำคุกตลอดชีวิตสันติภาพและสุธิพงศ์

ปิดคดีฆาตกรรมอดีตเจ้าพ่อแชร์ชาเตอร์